ของดิฉันเป็นแม่ค้าเหมือนกันเป็นแม่ค้าในตลาดสดนะคะ
เอาภาพจากกล้องวงจรปิดไปแจ้งความเลยบอกว่า
มีคนร้ายเข้ามาขโมยของร้านเธอ
แล้วขโมยอะไรรู้ไหมคุณพริกสด
พริกสดสองกระสอบ

ใช่นี่ค่ะเป็นภาพจากกล้องวงจรปิดให้เห็นชัดเจนเลยนะคะ

หรือว่าตลาดหัวอิดที่ตำบลโพเสด็จอำเภอเมืองนครศรีธรรมราช
คนร้ายเป็นชายหนึ่งคนขี่มอเตอร์ไซค์สวม
วกกันน็อกมาจอดหน้าแผงจำหน่ายพริกสด

ยกกระสอบพริกสดไปประหนึ่งเป็นของตัวเอง
ยกชิวสองกระสอบอะพอแล้วที่เต็ม
คร่อมมอเตอร์ไซค์ขี่ออกไปเลย
ทีนี้แผงนี้เป็นของเจ๊ติ๋มพริกสดค่ะ

เธอก็บอกว่าเปิดแผงขายพริกสดทั้งปลีกแล้วก็ส่ง
จะมีเกษตรกรนำพริกสดมาส่งช่วงกลางคืน
แล้วเธอก็จะวางกระสอบพริกเอาไว้เป็นหน้าแผงแบบนี้
กองกันไว้แล้วเธอจะมาเปิดแผงก็ตอนตีห้าตรงทุกเช้าเลย
เก้ากันยายนที่ผ่านมาเอ๊ะน้ำหนักพริกสดที่เกษตรกรมาส่งเนี่ย
มันขาดไปตั้งสี่สิบกว่ากิโลกรัมแน่เลยไปดูภาพกล้องวงจรปิดที่ติดเอาไว้
ก็เลยเห็นค่ะว่าโดนขโมยไป
ติ๋มนะแกบอกว่าไปถามลูกจ้างแผงผักที่อยู่ตรงข้ามกัน
ก็บอกว่ามีคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามาถามนี่ใช่แผงเจ๊ติ๋มไหม
ลูกจ้างแผงตรงข้ามบอกอ๋อใช่นี่แหละแผงเจ๊ติ๋ม
คนร้ายก็ลงจากรถมาขนไปเลยสองกระสอบสี่สิบกิโลกรัมรวมมูลค่า หนึ่งพันหกร้อย บาท
หลังเกิดเหตุเธอก็เลยแจ้งความแล้วเรียบร้อย
ก็หวังว่าเจ้าหน้าที่จะจับตัวคนร้ายรายนี้ให้ได้นะคะ
นับวันโจรก็เยอะขึ้นเออนะฮะขโมยแปลกขึ้นเยอะเลย
ต้องครับไม่รู้สาเหตุมันเป็นเพราะเรื่องของเศรษฐกิจด้วยหรือเปล่า